หมี่พันธุ์เป็นของกินอีกอย่างหนึ่งที่คนสมัยก่อนนิยมทำให้เด็กๆได้กิน
เป็นการเปลี่ยนข้าวแคบธรรมดาให้มีรสชาติและน่ากินมากขึ้น โดยวัตถุดิบที่ใช้นั้นก็มีข้าวแคบที่ทำไว้ก่อนแล้ว
ซึ่งเป็นแบบดั้งเดิมที่ปรุงรสชาติแค่เกลือ มีวัตถุดิบสำคัญที่ทำให้ได้หมี่พันธุ์อร่อย คือ
เส้นหมี่ขาวเครื่องปรุงรสคือเกลือน้ำตาลพริกป่น กระเทียมเจียวและผักชี
ส่วนอุปกรณ์ที่ทำหมี่พันก็มีเพียงภาชนะต้มเส้นหมี่และกระทะสำหรับการเจียวกระเทียม ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา